ส่วนการแก้ไขตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นกำลังเร่งประชุมเพื่อแก้ไขปัญหานี้อยู่ครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

เนื่องจากว่าสภาพน้ำท่วมนั้น
ยังคงท่วมขังบริเวณรอบสนามบิน
แล้วก็ท่วมบนรันเวย์ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ
ส่วนการประชาสัมพันธ์ของสนามบินรวมไปถึง
เจ้าของสายการบินต่างนะครับ
ผมได้พูดคุยสอบถามกับประชาชนที่ได้จองตัว
ทุกคนต่างก็บอกว่ายังไม่มีการประชาสัมพันธ์ดีเท่าที่ควรครับ
สถานการณ์น้ำท่วมท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนั้นก็ได้ประกาศปิดสนามบิน
เป็นเวลาสองวันคือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้
ก็คือวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดธันวาคมนะครับ
กว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลาย
แม้ว่าปริมาณฝนที่ตกหนักที่เขาหลวงและท่วมเขตในอำเภอเมือง
และไหลออกทางทะเลไปแล้วแต่ว่าก็ยังคงเกิดน้ำท่วมขัง
ตรงจุดที่เครื่องบินต้องกลับลำเครื่อง
หรือบริเวณปลายทางวิ่งรันเวย์สูงประมาณสิบเซนติเมตร
ประกอบกับมีระบบไฟฟ้าอยู่ในบริเวณดังกล่าว

ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและสายการบิน
จึงต้องปิดให้บริการโดยจะมีการประเมินทุกชั่วโมง
ซึ่งทางท่ากาศยานนะครับจะติดตามประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
และเร่งระบายน้ำออกจากสนามบิน
เพื่อเปิดใช้สนามบินให้เร็วที่สุด
สำหรับการบินที่ยกเลิกเที่ยวบินนะครับ
ในท่ากาศยานนครศรีธรรมราชนั้น
และต้องเปลี่ยนเส้นทางบินไปที่จังหวัดสุราธานี
มีทั้งหมด ยี่สิบสอง เที่ยวบินต่อวัน
ซึ่งขณะนี้สายการบินกำลังขออนุญาต
จากทางบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย
และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
เพื่อขอเปิดเส้นทางบินเพิ่มที่สุราธานี
และขนผู้โดยสารไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุราธานี

ให้กับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังสนามบินสุราธานี

เพื่อความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารด้วย
ส่วนที่สนามบินสุราธานีนั้น
ปกติมีเที่ยวบินที่ให้บริการสี่สิบเอ็ดเที่ยวบินต่อวัน
ทั้งนี้ในส่วนของมาตรการป้องกันน้ำท่วม
ในท่ากาศยานครศรีธรรมราชนั้น
ขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมถาวร

ซึ่งได้ว่าจ้างบริษัทเอกชน
และเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
และคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปีในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
โดยใช้งบประมาณทั้งหมดประมาณสามร้อยห้าสิบล้านบาท
สำหรับผู้โดยสารนะครับที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
สามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
ไม่ว่าจะเป็นที่อากาศยานไม่ว่าจะเป็นที่ท่าอากาศยานสุราธานีนะครับ
สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

อย่างไรก็ตามนะครับขณะที่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พบว่าในพื้นที่อำเภอนพิตำอำเภอศรีชน
แล้วก็อำเภอท่าสาราอำเภอลานสกา

อำเภอขนอมอำเภอปากพนังอำเภอพรมคิรีและก็อำเภอหัวไซ
กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมหลังเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
เบื้องต้นพบว่ามีประชาชนในสี่อำเภอต้องอบพยพออกจากบ้าน
พักอาศัยอยู่ในที่ที่ทางจังหวัดได้จัดหาไว้ให้นะครับ
ประกอบด้วยอำเภอท่าสารานะครับอำเภอขนอม อำเภอพรมคีรี
และก็อำเภอศรีชนนะครับส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองนั้น
ก็ยังพบว่ามีน้ำท่วมขังอยู่เต็มทุกพื้นที่ครับ และจากการที่ผมได้สอบถามผู้โดยสารนะครับ
ที่เข้ามายังท่ากาศยานนครศรีธรรมราชนั้นทุกคนต่างก็บอกว่า
ประชาสัมพันธ์ของท่าอากาศยานเองหรือว่าในส่วนของเที่ยวบินเองนั้น
ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าประชาชนนั้นได้โทรศัพท์มาสอบถามยัง
สายการบินนั้นก็ยังไม่มีการรับโทรศัพท์เนื่องจากทางพนักงานของสายการบินให้เหตุผลว่า

สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชครับ
ครับขอบคุณคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มด้วยนะครับ